คุณผู้ชมยังจำคดีนี้ได้ไหมคะที่นครศรีธรรมราชที่มีคนงานก่อสร้างถูกยิงตายค่ะ
กระท่อมที่พักแล้วมีวงจรปิดจับภาพวัยรุ่นหญิงชายเนี่ย
มอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วขี่ออกมาแบบลุกลีลุกลน
สรุปวันนี้ตำรวจทำงานไวมากจับตัวคนร้ายตัวจริงได้แล้วนะคะ
เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเป็นเพื่อนร่วมคุกเดียวกัน
ติดคุกคดียาเสพติดเหมือนกันแล้วออกมาขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ยาเสพติดนะคะ
ไปดูนาทีจับกลุ่มคนร้ายจากรายงานกันเลยค่ะ
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจจับกลุ่มนายสุเทพพรมดวงอายุ สามสิบแปด ปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุยิงนายโกวิทอายุ สามสิบหก ปี หนุ่มก่อสร้างเสียชีวิต
โดยนายสุเทพถูกจับกลุ่มได้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในอำเภอเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งนำไปซุกไว้ในพงป่าย่าตำรวจจึงยึดไว้เป็นหลักฐาน
นายสุเทพสารภาพว่าเป็นคนยิงนายโกวิทเพื่อนของตัวเองจริง
เหตุเกิดบริเวณขนำท้ายหมู่บ้าน บ้านป่าหวาย อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
บริเวณขนำจุดที่นายโกวิทถูกยิงพบกองเลือดขนาดใหญ่
และมีเปรย์ที่ผู้ตายผูกไว้บนต้นไม้ใช้เป็นที่หลับนอนในยามค่ำคืน
ขนำแห่งนี้อยู่ห่างจากบ้านนายสุเทพมือยิงเพียงห้าสิบเมตร นายสุเทพอ้างว่าคับแค้นใจหลังชาวบ้านเตือนว่าผู้ตายที่ให้มาอยู่ในขนำชอบขโมยทรัพย์สินของเพื่อนบ้านส่วนสาเหตุ
ลงมือยิงเพื่อนยอมรับว่าขัดแย้งกันเรื่องยาเสพติด
เพราะผู้ตายแอบขโมยยาเสพติดไป
ก่อนก่อเหตุได้เข้าไปหาผู้ตายที่ขนำ
กลับพบกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมยาเสพติดจึงเกิดโต้เถียงกันกับผู้ตาย
ก่อนผู้ตายพยายามวิ่งหนีจึงใช้ปืนยิงใส่ร่างตกลงคูน้ำ
หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปบ้านเพื่อนที่อำเภอเชียนใหญ่
ห่างจากที่เกิดเหตุเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตร กระทั่งถูกจับกุม
แม่ของผู้ก่อเหตุยอมรับว่าผู้ตายมาอยู่ที่ขนำหลังบ้านได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
จากการชักชวนของลูกชายและตัวเองก็รักผู้ตายเหมือนลูก
เพราะสนิทสนมคุ้นเคยกันแต่ไม่รู้ว่าทั้งคู่มีเรื่องทะเลาะอะไรกัน
อยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ให้ไปรับกรรมที่ก่อไว้กับพี่ชายเพราะตอนนี้ครอบครัวต้องขาดเสาหลัก
เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นว่าทะเลาะตบตีกันทิ้งแล้วแต่ว่าเพื่อน
เพื่อนมันบอกว่าให้กลับบ้านแต่มันก็ไม่กลับ
มันบอกว่ามันมาบอกว่า

เข้ามาศพพี่หมีเราอยากให้มาไหมครับ?
เราอโหสิกรรมให้เขาไหม

เพราะว่าอย่างน้อยถ้ามันพี่หนูไม่มีคิดจะสู้ด้วยซ้ำ

มันตกชกต่อยกันดีกว่า

จากการสืบสวนทั้งนายโกวิทและนายสุเทพ

หาสู่กันนายโกวิททำงาน
เป็นช่างก่อสร้างส่วนนายสุเทพทำการเกษตร
ทราบว่าทั้งสองคนเป็นผู้ค้ายาเสพติด

ช่วงหลังทั้งคู่เกิดความขัดแย้งกันเรื่องยาเสพติด
เป็นชนวนเหตุนำมาสู่การสังหารในครั้งนี้

ไปสอบปากคำอย่างละเอียดที่สพเฉลิมพระเกียรติ
ก่อนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน